วันนี้ขนมาเยอะจริง อยากให้คุณชนะเห็น อ้าว ทีนี้ล่ะ มา ได้อะไรคะ
เพียบเลยขนมาทั้งบ้านแล้วมั้งโอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน เอามาทำไม เออเล่าข่าวอะไร เอามาเล่าข่าว เราเอามาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังเดี๋ยวจะพาไปดูการต่อยมวย ต่อยมวยแบบธรรมดา
เราก็จะไม่นำเสนอ เราจะต้อง ถูกต้อง เดี๋ยวนะคุณผู้

ดิฉันแอบเห็นสายตาพิฆาตของน้องใบตองไปถึงคุณชนะ เราจะต้อง
ปิดตาแล้วต่อยไปข้างหน้านะ ปิดตาต่อยมวยค่ะ

ค่ไหนตุบตับตุบตับตุบตับตุบตับ โอ้ย นัวเนียนัวเนียมุมน้ำเงินและมุมมุมอะไรคะ
มุม แดง มุมแดงสิปะโถมีน้ำเงินก็ต้องมีสีแดง แต่ที่ต้องใส่กางเกงสีกากีเนี่ยก็เพราะว่ากางเกงของมุมแดงเนี่ยเขาใส่ไม่ได้ มุมสี กากีหรือเปล่าคุณ ทำไมอะ ไม่ใช่คุณดูดีๆสิ
เขาเลยต้องเอฟเหน็บเอาไว้ข้างหน้า คือกางเกงเขาใส่ไม่ได้ไง มันไซส์มันไม่ใช่ ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม
น้ำหนักรวมกันแล้วผมว่าน่าจะมากกว่าร้อยอะ ใช่ค่ะน้ำหนักแต่ละคนเนี่ยร่วมร้อยกิโลเลยนะคะคุณ
นัวเนียกันสนุกสนานเลยนี่คือจัดขึ้นที่งานเดิมนะคะเป็นการแข่งขันปิดตาชกมวยที่วัดลี
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว ตอนกลางคืนเขาประกวดธิดาตอนกลางวันเขาต่อยมวยปิดตาต่อยมวยกัน
เห็นขนาดนี้แล้ว ต้องบอกว่าปิดตาต่อยธรรมดายังยากเลยอะกางเกงยังต้องมาห้อยไว้ข้างหน้าอีกเหรอคุณ
กางเกงข้างหลังนี่คือกางเกงนักเรียนคือเลิกเรียนแล้วก็มาต่อยเลยมาแข่งขันเลยสนุกสนานมากนะคะ
ลีลาการชกหมัดแรกหมัดแหวกอากาศกันไปนัวอีลุงตุงนังเอากรรมการหลบกันให้ดี

เพราะว่าปิดตาแบบนี้มันมองไม่เห็นอะไรจริงถ้าพลาดมาเนี่ย

เราเคยเห็นหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับมวยตับจากบ้างมวยปิดตาอะไรแบบนี้กรรมการโดนลูกหลงเป็นประจำครับ
ต้องค่ะคือการชกมวยแบบนี้เป็นหนึ่งในการละเล่นที่อยู่ในงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุที่วัดลีเดือนห้าเป็งนะคะ
อย่างที่บอกแหละเป็งเนี่ยมันแปลว่าเดือนเพ็ญใช่ไหม
ก็เลยมีการจัดงานขึ้นในวันคืนเดือนเพ็ญแบบนี้นะคะเป็นงานประเพณีประจำปีนะคะ
สืบทอดกันมาห้าร้อยยี่สิบสองปีแล้วนะเขาบอกว่างานนี้หูยิ่งใหญ่อลังการมาก
กติกามาดูกติกาการต่อยมวยกันก่อนกติกาการต่อยมวยปิดตานะคะนักมวยทั้งสองคนเขาจะต้องมีผ้าปิดตา
ปิดแบบมองไม่เห็นคู่ต่อสู้เลยทั้งสองฝั่งเลยมีเพียงเสียงพี่เลี้ยงเป็นคนคอยบอกให้
ไปทางซ้ายออกหมัดขวาเตะซ้ายต่อยขวาเดินหน้าถอยหลังชกผิดชกถูก
นัวล่ะค่ะชุนละมุนกันไปแบบนี้แล้วก็สร้างความสนุกสนานเฮฮา
ให้กับกองเชียร์ที่อยู่ข้างเวทีคุณเห็นไหมนักเรียนข้างเวทีน่ะมาเชียร์เพื่อน
โรงเรียนเดียวกันกางเกงสีกากีนะคะ เพื่อนถอยหลังถอยหลังเลยเออสนุกสนานกันมากแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพ เพี้ยนเพี้ยนสู้เพี้ยน
ต่อยมวยมันจะทำไมมันต้องยากอะไรขนาดนั้นค่ะเราก็เลยจะสาธิตให้คุณผู้ชมดู
ได้เลย มาค่ะ คุณชนะเป็นของคุณ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะเป็นพี่เลี้ยง
เอาถามจริงนะคุณเตรียมมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
คุณเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมของ เวลา
เห็นไงทำไมท้ายถูก
ไม่เห็นนะแต่ว่าที่บอกไปว่าสามสองเนี่ย
เลขมงคลเลขดีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณเนี่ยเดินไปนั่งเก้าอี้
ที่อยู่ตรงกลางสตูของเรา
แต่ก่อนเดินขอหมุนเก้าอี้สามรอบ

หนึ่ง สอง อีกรอบหนึ่ง เออจริงนะ
ค่ะสามเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทางนี้ทาง
ลุก เดี๋ยวผมพูดก่อนแป๊บเดียว
ผมก็ให้พวกคุณทำโดยที่ผมก็ไม่ไม่เถียงอะไรเลย
ลองดูลองดูคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันจะยังไงนะ
ไปทางขวาขวา ขวา ขวา ขวา
ขวาขวา สามสี่เก้าห้าเก้า
เดินด้วยสิคุณเดิน เดินไปตรง
เอาหันเดี๋ยวหยุดนิ่งก่อนหันขวา

นี่คุณจะเดินออกประตูแล้วนั่นเนี่ยคุณถอยหลัง ถอยหลังอะ

ถอยหลังหนึ่งเก้า นั่งนั่งนั่ง เออแล้วผมไปไหน

นี่เก่งมาก

มีผู้หญิงสองคนอีกคนนึงที่สวยชื่อว่า ไม่รู้จัก
อับดุลดีจัง อับดุล ออกแล้วล่ะ ออก เอ้ย เอา
ออกอยากออกเหมือนกันจะทำไง

ความรู้สึกของการที่คุณถูกปิดตาแล้วก็แบบต้องต่อยมวย
คุณผู้ชมผมบอกเลยนะมันยากมาก
มันมองไม่เห็นเราจะไปรู้ได้ไงว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะ
แล้วยิ่งเดินไปเดินมามันก็ยังยากเลย

แล้วปิดตาแล้วก็ต้องต่อยกันด้วย
โอ้โหมันต้องใช้ความชำนาญนะ

ทำได้เดินไปถึงด้วยคุณชนะเดี๋ยวปีหน้าดิฉันส่งคุณไปดีกว่า
ที่วัดลีเขาจัดทุกปีประเพณีนี้